เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่บ้านหลังหนึ่งที่เพชรบูรณ์
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเธอเป็นสาวประเภทสอง
ก่อนหน้านี้เคยโอ้โหมีเรื่องของการเจ็บป่วยนะ
ป่วยแบบแทบจะลุกไม่ขึ้นอะนะ
ต้องไปขอบุญบรมีของพ่อปู่ที่เคารพนับถือศรัทธาค่ะสุดท้ายแล้วครับ
เธอก็ต้องทำพิธีแบบนี้นะในการครอบเสียนครอบครู
เดี๋ยวไปดูนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นที่พื้นที่บ้านของเธอนะครับ
เป็น หญิงสาว ประเภทสองนะครับที่เขาบอกว่าเขาเป็นศิษยานุสิษย์ของปู่เดินดง
แล้วก็พ่อปู่คำแสนสิริจันทรานาคาราช จัดพิธีไหว้ครูครอบเสียน ที่บ้าน
คนที่เห็นก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วครับท่านผู้ชมครับ ก็พูดหรือว่าแสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนั้น
นะชาวบงชาวบ้านที่เข้ามาร่วมพิธีนี่ก็มีนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
บ้านอยู่ที่บ้านวังไซทองตะมนต์ซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
เจ้าของบ้านคือนายทิตินันจันหอมอายุสามสิบห้าปีนะครับ อันเชิญพ่อปู่
คำแสนสิริจันทรานคราช จากศาลพ่อปู่กลางบ้านมาประกอบพิธีที่บ้าน
ก็มีขบวนไหว้รำอะไรพวกนี้มานะครับ
บอกว่าเพื่อความเจริญรุ่งเรืองมีคนที่มาร่วมพิธีกันอยู่พอสมควร
ก็มีคนที่เข้ามาร่วมพิธีกันนะครับ
อาการกิริยาก็ออกมาคล้ายกันนะฮะสำหรับคนที่เข้ามานะครับ
นายทิตินันเนี่ยเขาบอกว่าพิธีนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งแรกก็คือเมื่อปีก่อนก็เกิดมาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเอง
ตามที่เขาเชื่อนะเขาบอกว่าเขาเคยป่วยติดเตียง
แล้วก็เหมือนกับรอคอยความตายแล้วล่ะนอนรอความตายแล้ว
พี่สาวตัดสินใจพาร่างทรงพ่อปู่เดินดงมาทำพิธีรักษาให้
ปรากฏว่าหายฮะใช้ชีวิตได้ตามปกติก็เลยเชื่อแล้วก็ศรัทธามาตลอดนะครับ
แล้วก็ทำพิธีแบบนี้เรื่อยมา ค่ะ อืม นี่นะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ